ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวของชาวบ้านที่อุบลราชธานีนะครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่ปลูกอาศัยแล้วก็เป็นที่อยู่ที่กินกันอยู่
เหตุการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานมาหลายสิบปีนะครับก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่อยมานะ
ช่วงเวลานั้นสี่สิบห้าสิบปีแล้วเขาก็ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านจากผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้น
แล้วบอกเดี๋ยวจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ความจริงซื้อขายไม่แพงด้วยในช่วง เวลานั้น ค่ะอา
เป็นที่ดินที่แบบโอ้โหมันยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย ค่ะ
แต่ถึงเวลาเนี่ยไม่มีการโอนให้กัน แล้วมาถึงยุคปัจจุบันนี้เนี่ย
ปรากฏว่าที่ดินที่เขาอยู่กันเนี่ยถูกเอาไปจำนองกับธนาคาร
ถูกเอาไปจำนองจำนันกับในทุนค่ะแล้วก็มีในทุนคนใหม่เข้ามา
บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นที่ของเขานะ คุณต้องออกจากที่แล้วเขาจะทำยังไงกัน
คือจะไล่ที่ นี่ฮะหมู่บ้านตรงนี้นะครับ
หมู่บ้านเลยนะคะ บ้านดอนจันทร์ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวง
จังหวัดอุบลราชธานี คือมันก็ไม่ใช่ทั้งหมู่บ้านไปทั้งหมด
แต่มันมีอยู่สามสิบแปลงแปลงหนึ่งก็ตกสองสามไร่
ที่เขาซื้อกันมาตั้งแต่รุ่นนู้นนะนี่แจ้งความในพื้นที่แล้ว
ตำรวจบอกแม่เป็นเรื่องคดีทางแพ่งไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
ก็ไม่มีความคืบหน้าก็เลยไปหาคุณกันจอมพลัง
แล้วคุณกันจอมพลังวันนี้พามาที่กระทรวงยุติธรรม
มาขอความช่วยเหลือจากทางกระทรวงยุติธรรม
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
คือรุ่นก็อายุเยอะๆกันทั้งนั้นแล้วอะ เอาลองฟังดูหน่อยนะฮะ อืม ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ที่ถ้าอยากได้ที่อยู่อาศัยหรือบ้านเรือนของพวกคุณคืนน่ะ คุณไปผ่อนเอากับนายทุน อยู่มาประมาณห้าสิบปีค่ะ รุ่นพ่อค่ะเอาแมคโครมาขุดแล้วจะให้ชาวบ้านนี่จ้อนฟินแลนด์เลยค่ะจะไม่ให้อยู่จากบ้านดอนจัน
ทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าครอบครัวนะฮะ

ถ้าเรียกเป็นที่ดินก็สามสิบกว่าแปลง

เนื้อหาใจความต่างเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ที่มาร้องขอความช่วยเหลือกับทางกระทรวงยุติธรรมและคุณกันจอมพลัง
บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในยุคนู้นสมัยนู้นเลย
มีอดีตผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันเป็นอดีตนะตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งตอนนี้แกอายุแปดสิบหกแล้วอืม
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
เคยบอกกับชาวบ้านบอกเรามารวมกันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ไหม
ส่วนใครที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มาซื้อที่จากผู้
ใหญ่บ้านคนนี้ ราคาก็ไร่หนึ่งก็ หลักไม่กี่ร้อยหลักร้อยหลัก
พันนะฮะเพราะมันเป็นที่ที่ยังไม่ได้ผ่านการพัฒนาอะไรมากมาย
จากนั้นเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเคยบอกว่าเดี๋ยวจะโอนที่โอนกรรมสิทธิ์ให้มันไม่เกิดการโอนฮะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านคนนั้นซึ่งปัจจุบันเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอายุแปดสิบหกปีแล้วเนี่ย
เขาก็มอบกรรมสิทธิ์ทางโฉนดของเขาต่อไปยังรุ่นลูกแล้ว
ลูกก็ไม่ได้โอนให้ชาวบ้านเหล่านี้
เอาไปจำนองกับในทุนก็มี แยกแปลงนะแปลงนี้จำนองในทุน แปลงนี้จำนองแบงก์ก็มี
นี่เห็นไหมฮะ คือพอจำนองแล้วหลุดจำนองไม่ได้ส่งต่อก็
ที่ก็กลายเป็นของของคนใหม่ เขาก็เอาป้ายมาติดประกาศอย่างนี้ ใช่ค่ะ เนี่ย
ชาวบ้านมาเห็นก็ตกใจเฮ้ย อยู่มาสี่สิบห้าสิบปีเอายังไงล่ะทีนี้

ถ้าไม่อยากถูกไล่ที่ ก็ต้องมาซื้อที่ต่อจากเขา

ตอนที่ซื้อมาเนี่ยคุณยายคุณป้าเนี่ยวันนี้ก็มาเจอผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะ

คุณป้าคุณยายคุณตาคุณยายบอกซื้อมาบางทีไล่ละ
ร้อย ห้าร้อย ไม่เท่าไหร่เอง
อย่างแปลงนึงเนี่ยคุณป้าอรสาแปลงนี้หลุดเรียบร้อยแล้ว

เจ้าของที่เดิมเอาไปจำนำกับในทุนจำนองนี่ป้าอรสาจำนองเจ็ดหมื่น
แล้วไม่ได้ส่ง เขาก็ยึด โฉนงโฉนดโอนเป็นชื่อของนายทุนคนใหม่เรียบร้อย เขายึดไง
เขามาบอกว่าอ่าป้าถ้าอยากอยู่ต่ออยากได้ที่คืนเขาคิดแสนห้า
เท่าตัว จากที่ป้าเคยซื้อมาเมื่อปี สองพันห้า
ไร่ไร่ละสี่ห้าร้อยรวมกันเป็นพันกว่าบาท
ค่ะ เออ ในช่วงเวลานั้นสี่สิบห้าสิบปีก่อน

ที่อยู่มาสี่สิบห้าสิบปีแล้วมีบ้านด้วยเนี่ย

เขาก็ให้ผ่อนเดือนละหกพัน มาแต่โอ้โห

แต่ป้าบอกเดี๋ยวนี้โอ้โหมันก็ผ่อนไม่ไหวแล้ว
ลูกก็ไปทำงานที่อื่นเลี้ยงหลานอีกสองคน
ก็ไม่รู้จะมีเรี่ยวแรงผ่อนกันหรือเปล่า
อันนี้หนึ่งในหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ
เขาก็เคยไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจในพื้นที่

มันเป็นเรื่องคดีทางแพ่งฟ้องร้องคดีที่ดินอะไรพวกนี้
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ไม่คืบหน้า

เป็นนักศรีตะคุเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเจ้าของร้านทองในพื้นที่

คือความจริงคุณอมรชัยเนี่ยคือคนต้นเรื่องนะ
เพราะที่เรื่องมันทราบขึ้นมาแล้วมาร้องขอความช่วยเหลือกันในวันนี้เนี่ย
คุณอมรชัยบอกว่ามีพนักงานในร้านคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงมาทำงานแล้วบอกเฮีย

พ่อเนี่ยเป็นที่ของครอบครัวเนี่ยนะ
ไปเข้าแบงค์แล้วไม่ไหวแล้วมันจะจะหลุดแบงค์แล้ว เฮียช่วยไปถ่ายถอนคืนให้หน่อย
เฮียมรชัยก็ดูเอาที่เท่าไหร่นี่สี่สิบห้าไร่เจ็ดแปลงจำนองไว้กับแบงค์นี้ ทั้งหมดเนี่ย
ล้านสามหมื่นล้านสามแสนแปดหมื่น ค่ะ เฮียอมรชัยก็เอางี้ เห็นว่ามีที่ดงที่ดินมีทรัพย์สิน
เอางี้นะเดี๋ยวเฮียไปถ่ายถอนมาให้จากแบงค์
แล้วพอได้เงินมาปุ๊บเราเอาที่นี้ไปเข้าแบงค์อีกทีนึง
เพื่อที่จะได้เอาเงินที่ไปกู้แบงค์มาใหม่เนี่ย
มาลงทุนร่วมกันเกี่ยวกับธุรกิจร้านทอง
ซึ่งพนักงานของเฮียที่เขามาคุยด้วยเนี่ย

เอา อ่าแล้วแล้วเฮียเนี่ยด้วยความไว้ใจไม่เคยมาดูเลย
ไม่เคยมาดูที่เลย ก็ปล่อยไว้เลย
ไปธนาคารถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยได้โฉนดโอนมาเป็นชื่อเฮีย
เฮียก็ใส่ชื่อผู้หญิงคนนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน

ทีนี้สเต็ปต่อไปคือต้องไปกู้แบงค์ใหม่ใช่ไหม ใช่

ใช่ประเมินรังวัดถี่ดินอะไรยังไงล่ะ
ตอนเฮียถ่ายถอนมาหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
เฮียกะว่าถ้าเกิดว่ากู้ใหม่ได้เกินกว่านี้

ก็คือมีบ้านของคนปลูกอยู่
มันเป็นที่ตาบอดทางเข้าออกนู่นเนี่ย

เรื่องใหญ่ล่ะทีนี้งานยุ่งเลย

ลุงออกไปป้าออกไป ตายายออกไป
หรือถ้าอยากได้ต่อซื้อที่ต่อจากผม

ก็ไปคุยกับหลานสาวอดีตผู้ใหญ่บ้าน

เฮียบอกเฮียอยากได้เงินคืนไหมจากที่

วันนี้เฮียก็เลยเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
แม้จะถือโฉนดที่ดิน จากนายทุนสู่ผู้เสียหาย
เออเอาสิ แต่โฉนดถือร่วมกับทางนู้นเขาด้วย
เนี่ยเลยมากันหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เขาก็ไม่ยอมแบ่งแยกผมก็เลย ลงไปดูพื้นที่ฮะ
ผมก็เลยไม่ไม่กล้า ก็เลยขอช่วยชาวบ้านดีกว่า

อ้าวป้าอรสาแกก็บอกแกก็แทบจะไม่มีเงินผ่อน
รายเดือนแล้วนะไม่รู้เขาจะยึดที่เมื่อไหร่
นี่ฮะอีกคนนึงคุณยายสุวิมลนี่อายุ
บอกก็ซื้อที่กันปากเปล่านี่แหละ ก็มีสัญญาใจกับผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นน่ะนะ
ซื้อมาหกหมื่นหนึ่งสองงาน ก็ทวงถามเขาเป็นระยะเรื่องโอนกรรมสิทธิ์อะไรให้
ก็บ่ายเบียงไว้ตลอด จนกลายเป็นว่าวันนี้จะไม่มีที่อยู่
ทุกข์ใจแม่นอนไม่หลับเลย วันไหน เดือนไหนไม่
ของแม่น่ะเดือนไหนไม่ไม่ได้ผ่อนเขาก็เขาก็โทรตาม
บางเดือนก็ ก็หาได้บางเดือนก็หาไม่ได้
ก็เดือดร้อนแล้วนอนก็ไม่หลับเพราะว่ามันจะเมื่อไหร่เนาะ
มันจะมาขับไล่เหมือนกับคนอื่นเหมือนเหมือนกับคนที่นางราตรีนั้น
นี่คุณยายสุวิมลบอกกับผมวันนี้บอกว่ายังไงรู้ไหม

ถ้าเขามาไล่ที่ยึดที่ไปจริงเนี่ยเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ดินที่ยายปลูกบ้านแล้วก็อยู่กันมาเนี่ย
ก็ได้มาคุยกับชาวบ้านนะฮะที่เขามาร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็รับปากว่าจะดูแลให้ โดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
คุณกันจอมพลังบอกว่าชาวบ้านที่มาเนี่ยถึงขั้นถูกขู่นะฮะ
ทางฝั่งของเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกใครมาเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ออกจากที่ให้หมดเลย
แต่เขาก็ ตัดสินใจต้องมากันนะทุบหม้อข้าวหม้อแกงมากันว่าอย่างนั้นเถอะ
คือต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยวันนี้ผมโทรไปหาหลานสาว
แล้วก็หลานชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ เขาเป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ
ผมถามว่าจริงหรือเปล่า อ่าอย่างเนี้ยจริงหรือเปล่าว่าคุณปู่เราอะ อืม
ไปบอกขายที่ชาวบ้าน แล้วสุดท้ายก็ ไม่โอนกรรมสิทธิ์
แล้วเอาไปจำนองต่อจนแบบที่เปลี่ยนมือแล้วเขาจะมาไล่ที่กันเนี่ย

ตอนนั้นไม่เคยสัญญากันว่าจะซื้อจะขาย

ในฐานะเป็นผู้นำชาวบ้าน

ที่เนี่ยยืนยันว่ายังไงก็คือของปู่

เป็นที่ของใครใครเสียหายยังไงรวม
กรณีของคุณเฮียมรชัยด้วยอะ เดี๋ยวไปว่ากันตามกฎหมายเขาก็เตรียมการจะฟ้องร้องอะไรของเขาอยู่
โอ้ ส่วนแนวทางแก้ไขทำยังไง นั่นน่ะสิ
ว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกว่า ก็บอกกับทางยุติธรรมจังหวัด ค่ะ
ที่อุบลรัชธานีแล้วเดี๋ยวจะลงไปเจรจากลายเกลี่ยให้กับชาวบ้าน
จะเชิญอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของที่ดั้งเดิมมา อ่าเชิญ อืม
เชิญลูกเชิญหลานที่รับมรดกตกทอดมา เชิญนายทุนใหม่มา ค่ะ อ่า
คนเจ้าของที่ใหม่อะมา เชิญชาวบ้านมา ชาวบ้านด้วยไหม
มาคุยกันว่าจะเอายังไงเอาอย่างที่ของคุณป้าอรสาที่บอกจะขายแสนห้า

ลดได้ไหมหรือแบบไหนอะไรยังไง

สุดท้ายถ้าเกิดเขายังตกลงกันไม่ได้
แล้วทางฝั่งคนที่เป็นเจ้าของที่ยังบอกว่า

ไม่ต้องถึงขั้นฟ้องไม่ต้องถึงขั้นศาล
เดี๋ยวทางมหาดไทยทางกรมที่ดินหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะขอไปตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพัน

ว่าที่ดินผืนเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย

ถ้าไม่ใช่ที่โฉนดตั้งแต่เดิมเป็นที่อะไร
แล้วมาออกโฉนดกันได้ยังไงหรือเป็นในรูปแบบไหน

ซึ่งถ้าผิดตั้งแต่ต้นก็เซ็ตซีโร่

ปีเพราะเขามีทะเบียนบ้านแล้วจ่ายค่าน้ำค่าไฟ

เพราะฉะนั้นว่าที่ร้อยตรีธนกิจก็เลยฝากบอกไปยังเจ้าของที่ทั้งหลาย

ก็ลองมาพูดคุยกันดีกว่าเพื่อหาทางออกร่วมกัน
อยากติดตามละเอียดยาวก็จบไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ